ฟุตบอลโลกจะได้ดูหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้คุณวรพรเล่าในข่าวต่อไป
แต่สำหรับสิ่งที่ไม่ต้องรอสำหรับฟุตบอลโลก
ไทยรัฐกรุ๊ปครับจับมือพันธมิตรเปิดตัวแคมเปญครั้งใหญ่ในรอบ สี่ ปี
กับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคครับ
รางวัลเนี่ยมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาทครับ
คุณผู้ชมครับสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปสามช่องทางด้วยกันได้แก่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

เปิดตัวแคมเปญครั้งใหญ่ครับ รับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์
ชวนคนไทยทั่วประเทศครับเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค
ร่วมทายผลทีมที่จะได้แชมป์ในปีนี้
โดยผู้โชคดีนะครับมีสิทธิรับรางวัลต่างๆมากมาย
มูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาทครับ
ระบุว่า สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ
ในปีนี้ไทยรัฐกรุ๊ปในฐานะสื่อชั้นนำของไทย
ได้ร่วมสร้างสีสันให้แก่แฟนฟุตบอลอีกครั้ง
โดยจัดแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคครับ
ชวนคนไทยร่วมสนุกทายผล
โดยเตรียมของรางวัลทั้งเงินสดรถยนต์ทองคำโอ้โหอื่นๆอีกเพียบครับ
ด้านนาย ดนันสุภัทร พันธ์ ท่านกรรมการ ผู้ จัดการใหญ่บริษัท ไปรษณีย์ไทย จำกัด นะครับ พรุ่งนี้แล้วก็ สื่อใน เครือ ไทยรัฐ กรุ๊ปทั้งไทยรัฐทีวี ไทยรัฐ ออนไลน์นะครับ
ขอบคุณไทยรัฐครับที่ร่วมจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นโดยปีนี้

แก่การส่งปรายศนียบัตรรูปแบบเดิมที่ท่านเคยชิน

โปสการ์ดออนไลน์บนแอปพลิเคชัน
พร้อมโพสต์ของไปรษณีย์ไทยครับ
คิดว่าเป็นประจำทุกสี่ปีอยู่แล้วนะครับ
ที่เมื่อไหร่มีฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย

จัดกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลกนะครับ
ซึ่งปีนี้ก็มีอภิมหาสปอนเซอร์เข้ามา
ร่วม สนับสนุนโครงการนี้อย่างมากมายเลยครับ

โดยการที่เรามีการขายไปโปสการ์ดออนไลน์นะครับ
ที่ทำให้ทุกท่านสามารถที่จะเข้าร่วม
ในการทายผลผ่านเพียงปลายนิ้วนะครับ
แล้วก็ร่วมสนุกในการชิงโชคนะครับ
ด้วยปีนี้เองมีรางวัลไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ